ถ้ำแห่งนี้ใช่ไหมเนี่ยที่มีทองซุกอยู่สิบสี่ตันอะ
เข้ามาข้างในทั้งชื้นทั้งอับมองก็ไม่ค่อยจะเห็นอะไรเลยเนี่ยคุณผู้ชม
แต่ก็อยากจะได้ทองกับเขานะคะก็เลยต้องมานะคะ

ว่าช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูต้นเดือนแบบนี้ฝนกระหน่ำเทลงมารับหน้าร้อนเลยทีเดียวนะคะ
โดยเฉพาะช่วงตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สี่มีนาคมฝนจะเริ่มตกมาตั้งแต่พื้นที่ภาคตะวันออกไล่ขึ้นไปจนถึงภาคเหนือตอนล่างนั่นเองนะคะ
ข้อมูลตรวจสอบกันหน่อยนะคะจากภาพถ่ายของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะตอนณ
ปัจจุบันนี้เป็นภาพเรียลไทม์นะคะก็จะเห็นว่ายังมีกลุ่มเมฆปกคลุมบริเวณอ่าวไทยนะคะที่แถวแถวภาคตะวันออกเนี่ยปกคลุมอยู่ซึ่งตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะที่จะเกิดฝนในประเทศไทย
ดูกันให้ชัดเจนนะคะจากข้อมูลนี้ในพื้นที่ประเทศไทยเนี่ยมีหย่อมความร้อนปกคลุมอยู่นะคะบริเวณตอนกลางของประเทศค่อนๆไปทางเหนือ
ขณะที่มีลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้นะคะพัดพาความชื้นนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมพื้นที่
ความร้อนกับลมเจอกันก็กลายเป็นฝนแล้วค่ะเป็นฝนฟ้าขนองพายุลมกระโชกแรงแล้วก็อาจจะมีลูกเห็บตกได้ด้วย
ขณะที่ตอนบนของประเทศนะคะก็เริ่มมีอากาศหนาวเนี่ยยังคงปกคลุมอยู่บริเวณภาคอีสานแล้วก็ทางทะเลจีนใต้ด้วยเช่นเดียวกัน
สภาพอากาศแบบนี้ค่ะสิ่งที่ต้องรับมือก็คือหนึ่งล่ะก็คือการดูแลอาคารบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างให้แข็งแรง
ต้นไม้ก็ทำให้ตัดแต่งให้เรียบร้อยนะคะป้องกันการหักโค้น
เริ่มวันนี้นะคะฝนก็จะเริ่มเกาะตัวช่วงประมาณสักบ่ายสองแถบ
จังหวัดตราดและจันทบุรีอย่างภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะ
สีเหลืองเหลืองหน่อยเนี่ยคือแปลว่าตกประมาณปานกลางเริ่มปัดปัดน้ำฝนเบอร์สองเบอร์สามนะคะ
ส่วนพื้นที่อื่นอื่นยังตกปะปลายค่ะคุณผู้ชมต่อเนื่องกันไปเลยนะคะจนถึงช่วงเย็น
ผ่านค่ำคืนไปถึงวันที่สองมีนาคมเริ่มตกเยอะขึ้นในแถบจังหวัดภาคอีสานตอนล่างนะคะ
รวมไปถึงภาคตะวันออกแถบจังหวัดระยองชนบุรีมีกรุงเทพมหานครประปรายเล็กน้อย
แล้วก็ลามขึ้นไปจนถึงอีสานตอนบนนะคะแถบนครราชศรีมาบุรีรำ
ถัดจากนั้นแล้วกาดอกจันทร์ตัวโตนะคะวันที่สามมีนาคม
หลายพื้นที่ค่ะจะได้รับผลกระทบฝนตกหนักชุ่มฉ่ำ
เช่นกรุงเทพมหานครรวมถึงปริมณฑลภาคตะวันออกแทบทุกจังหวัด
ภาคใต้ตอนบนแถบประจวบคีรีขันธ์นะคะรวมถึงภาคกลางตอนบน
แล้วก็ภาคเหนือตอนล่างพิศนุโลกตากแบบนี้ด้วยนะคะ
มีนาคมนะคะจะเป็นวันที่ต้องรับมือกันมากหน่อยนะคะ
หลังจากนั้นวันที่สี่ยังคงมีฝนประปรายกระจายกัน
ในหลายพื้นที่ภาคอีสานช่วงที่ตอยเป็นรอยต่อกับภาคกลาง
เพชรบูรณ์ขอนแก่นก็ยังคงตกในช่วงวันที่สี่ด้วยนะคะ
รับมือกันให้ดีตรวจสอบสภาพอากาศกันอย่างใกล้ชิดนะคะ
แต่อยากจะให้คุณผู้ชมไปดูค่ะว่านอกจากสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลง
เราต้องรับมือเนี่ยมันทำให้เกิดอะไรอีกบ้าง
นี่เลยค่ะเขาเรียกว่าปลากองค่ะคุณผู้ชม
ปลากรองมากองกันอยู่ตรงนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะ
ที่บ้านผาสุกตำบลภูฟ้าอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน
ช่วงมีนาคมของทุกปีในแม่น้ำมางเนี่ย
จะมีปลาปีกแดงนับหมื่นนับพันตัว
ไหว้ถวนน้ำขึ้นไปผสมพันธุ์และวางไข่ในที่ตื้น
หรือว่าตามโขดหินค่ะชาวบ้านก็เรียกว่าปรากฏการณ์ปลากองนั่นเอง
เกิดขึ้นเพียงปีละครั้งและเกิดขึ้นที่เดียวในประเทศไทย
ที่ลำน้ำมังบ้านผาสุกแห่งนี้ล่ะค่ะ
แต่ว่าที่โผล่มาเห็นบ่อยในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชม
ก็คือฝูงโลมาที่เกาะเต่าจังหวัดสุราชธานีค่ะ
ก่อนหน้านี้มีฉลามวานและวานบรูด้าโผล่มาทักทายนักท่องเที่ยวแล้ว
เมื่อวันหยุดที่ผ่านมาเนี่ยได้เจอกับฝูงโลมากระโดดนะคะ
มากระโดดอยู่บริเวณนี้พร้อมกันหกตัวโชว์เล่นน้ำว่ายน้ำ
ตีคู่กับเรือท่องเที่ยวสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ
นักท่องเที่ยวตื่นเต้นร้องกรี๊ดกันไม่หยุดเลยนะคะ
ก็เป็นภาพหายากและเป็นภาพประทับใจที่นักท่องเที่ยวได้ไปชมกันด้วยนะคะ
เตือนกันนะคะคุณผู้ชมว่าสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ก็คือสภาพอากาศนี่แหละค่ะ
แต่ก็มีผลส่วนหนึ่งนะคะมาจากมนุษย์นะคะอาจจะต้องทำให้ตัวเองเนี่ยนะคะ
ป้องกันเอาไว้ให้ดีไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วก็ดูแลสิ่งปลูกสร้างให้เรียบร้อยยังพอมีเวลานะคะ
แต่ตอนนี้นะคะดิฉันขอตัวก่อนแล้วกันนะคะเพราะอยู่ในถ้ำมานานเริ่มหายใจไม่ออกแล้วค่ะ
แล้วก็เหมือนเหมือนเห็นอะไรลอยมาขอไปก่อนนะกันเผื่อจะเจอทองนะคะสวัสดีค่ะ